กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับ
ที่ครอบครัวของพี่เจี๊ยบและพี่ไก่จากจังหวัดสุพรรณบุรี
จะต้องร่วมใจกันเพื่อกู้วิกฤตตรงนี้ให้ได้
กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
นั่นหมายความว่าจะได้เงินทุนไปรักษาชีวิตของพี่ไก่เอาไว้นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คนเรามีความพยายามแล้วเนี่ย

เมื่อเวลานี้โอกาสมาถึงครอบครัวเราแล้ว
ใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่นะครับ

ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านแรกครับ
จะมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน
เรื่องนี้พี่เจี๊ยบจะต้องเลือกตอบก่อนเป็นข้อแรก
นั่นหมายความว่ายังเหลืออีกสี่เรื่อง
เจี๊ยบจะเลือกเรื่องไหนให้กับใครขึ้นมาตอบ

ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

วัดดังสุพรรณบุรี

ทอดมันหน่อกะลา

ถ้าพร้อมแล้วคุณเจี๊ยบจะเลือกตอบเรื่องใดเป็นเรื่องแรกครับ

พ่อชอบไปไหว้พระจ้ะ

มีโอกาสจะไปไหว้พระจ้ะ
มีวัดอะไรบ้างพอจะรู้จักชื่อจำชื่อได้ไหม
ก็ที่ไปบ่อยก็จะมีวัดแคร์

เจี๊ยบเคยไปไหว้พระที่วัดป่าเลไลใช่ไหมครับ

เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้

หลวงพ่อโตแห่งวัดป่าเลไล บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้กี่องค์
ตัวเลือกที่หนึ่ง สามสิบสี่องค์
ตัวเลือกที่สองสามสิบห้าองค์
ตัวเลือกที่สาม สามสิบหกองค์
ตัวเลือกที่สี่ สามสิบเจ็ดองค์

พอเห็นในคำถาม
ไม่มั่นใจในคำตอบเลยเพราะว่าไม่ไม่รู้ว่าพระบรมสารีริกธาตุมีกี่องค์

ลองนึกไปว่าเคยผ่านไหมเคยมีเขียนบอกเอาไว้ไหมในตรงนั้น
เคยผ่านตาอยู่แต่ไม่แน่ใจ
ถ้ายิ่งผ่านตาค่อยทบทวนความจำ

พระพุทธรูปหลวงพ่อโตแห่งวัดป่าเลไลบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้กี่องค์

ตัวเลือกที่หนึ่ง สามสิบสี่องค์ครับ
พี่เจี๊ยบยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้
เจี๊ยบจะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วพี่เจี๊ยบจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ไก่ ขึ้นมาตอบคำถามครับ
ระหว่างเรื่อง ทอดมันหน่อกะลา พรศักดิ์ส่องแสง ไทยทรงดำ และคณิตศาสตร์

ขอเชิญพี่ไก่ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ภรรยาเลือกพรศักดิ์ส่องแสงให้
เป็นแฟนเพลงเขามากี่ปีแล้วเนี่ยพี่
ก็สองสามปีครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในเพลงใบตองรองน้ำตาของพรศักดิ์ส่องแสง
หนุ่มสาวในเพลงนี้จีบกันใต้ต้นไม้อะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งต้นคูณ
ตัวเลือกที่สองต้นมะขาม
ตัวเลือกที่สามต้นสะดาว
ตัวเลือกที่สี่ต้นกระถิ่น
พี่ไก่ฟังเพลงนี้จนฟังหลายเที่ยวไหม

ถ้าพร้อมแล้วพี่ไก่เลือกตอบตัวเลือกที่

ตัวเลือกที่สามต้นสะดาวครับ

ไก่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วพี่ไก่จะเลือกเรื่องไหนให้น้องอิดขึ้นมาตอบคำถามครับ
เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

ขอเชิญน้องอิดขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หนูชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ไหมลูก
ไม่ชอบครับแต่มันง่ายที่สุดแล้วครับ
ไม่ชอบครับแต่ว่ามันง่ายที่สุดแล้วล่ะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ปักลงไปในดินยี่สิบแปดเซนติเมตร
ส่วนที่เหลืออยู่เหนือดินยาวสามสิบแปดเซนติเมตร

ไม้แท่งนี้ยาวกี่เซนติเมตร
ตัวเลือกที่หนึ่ง ห้าสิบห้าเซนติเมตร
ตัวเลือกที่สอง ห้าสิบหกเซนติเมตร
ตัวเลือกที่สาม หกสิบหกเซนติเมตร
ตัวเลือกที่สี่ หกสิบแปดเซนติเมตร

คณิตศาสตร์ให้ผมไม่ค่อยมั่นใจครับ
ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับ
น้องอิดหนูเข้าใจโจทย์ไหมลูก

แล้วปักลงไปในดินเขาบอกว่ากี่เซนติเมตร

แล้วเขาบอกว่าส่วนที่เหลืออยู่เหนือดินยาวเท่าไหร่ลูก

ไม้แท่งนี้ยาวกี่เซนติเมตร

ถ้าพร้อมแล้วน้องอิดเลือกตอบตัวเลือกที่

ยังเหลืออีกหนึ่งชีวิตนะครับที่จะต้องขึ้นมาต่อชีวิต

อิดก็ต้องมีสมาธิว่า
จะเลือกให้ป้าสายขึ้นมาตอบในเรื่องใด

ทอดมันหน่อกะลาและไทยทรงดำ

ไทยทรงดำทำไมเลือกเรื่องนี้ให้กับป้าลูก
เพราะป้าสายเป็นคนส่งครับ
เพราะป้าสายเป็นคนทรงครับ
ขอเชิญป้าสายขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ในครอบครัวนี้มีเชื้อสายไทยทรงดำเหรอครับ

ปกติในบ้านนี่พูดภาษาไทยทรงดำกันไหมครับ

คุยไปกับเรามาเลยเนี่ยเหมือนเราไปไหนมาเนี่ย

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ขานเป็นต้นหยามุด
ขานเป็นถุดอย่าห้วย
ขานเป็นกล้วยหยาแหว
เสียหลายเฮ่าปี
น้องไล่ถามหาลุงตาไล่
ถาม ข่าว เด้อ ถามข่าวเนอะ
ข้อความดังกล่าวใช้ในโอกาสใด
ตัวเลือกที่หนึ่งอวยพร
ตัวเลือกที่สองไว้อะไร
ตัวเลือกที่สามไหว้บรรพบุรุษ
ตัวเลือกที่สี่ปฏิญาณตน

ไม่มุดหัวอยู่ที่มุ้งนอน

สายเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

ถ้าวันนี้เราสามารถได้ทุนไปต่อชีวิต
นั่นหมายถึงว่าได้ช่วยกันต่อลมหายใจให้กับพี่ไก่
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเอาใจช่วย

จะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตได้มากน้อยเท่าไหร่
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ

จะได้เงินทุนไปต่อชีวิตถึงหนึ่งแสนบาทหรือไม่
ขึ้นอยู่กับเฉลยข้อนี้